เขาอยากไปแช่ในน้ำไม่รู้ทำไมพี่บุ๊คพี่น้ำแข็งนะ

ก็ต้องหาวิธีเกลี้ยกล่อมเขาขึ้นมา
ใช้วิธีอะไรดีอะลองฟังดูครับ
จับมัน โอ้ยช่วย ได้หรือไม่ ขา ไปบวชปะไปบวชนะจานรอเอ้ย จับกูกูจับกูจับขาไม่มีอะไรหรอก ไปอาบน้ำไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำพี่ไป อันนี้ได้ไหม จับ ไป ไป ไปอยู่ไปอยู่ ไปไป

พี่เจิดช่วยด้วยตำรวจห้าคน
หนึ่งสองสามโอ้ยโอ้ย เดียวตำรวจจับ เออ
โอ้ยกว่าจะขึ้นมาได้ทุ
ลักทุเลเหลือเกินคุณผู้ชมฮะ ตีน้ำใหญ่เลย เขาก็ตีน้ำอารวาส
ไม่ยอมขึ้นด้วยครับมีทั้งจะชวนไปกินทุเรียน
ถามว่าจะไปบวชไหม แล้วก็เนี่ยให้ภรรยาเนี่ย ครับ
เป็นคนไปอุ้มตัวเขาขึ้นมาครับ ไม่ยอมขึ้นสักทีฮะ ค่ะ
หงายนิ่งแบบนี้เลยนะ กล่อมเป็นชั่วโมงอะพี่บุ๊ค
พี่น้ำแข็งสภาพแต่ละคนก็เลอะเทอะไปตามตามกัน
กู้ภัยมูลนิธิสว่างเบนจธรรมครับกับชาวบ้าน
แล้วก็ภรรยาของคนที่ลงไปแช่น้ำต้องมาช่วยกันครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนาริสอายุสามสิบแปดปี
ส่วนร่องน้ำตรงนี้ลึกแค่เมตรเดียวอยู่ในสวนมะพร้าวหมู่สี่
อำเภอเมืองสมุทรสงครามนาริสเขาก็เพ้อตลอดเวลานะ
คุณผู้ชมบอกอยากไปบวชแล้วก็อยากมาดำน้ำมาหาปู่
อ้าวสรุปจะบวชก่อนหรือหาปูก่อนเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องงัดกลยุทธ์
ต่างนานารับชวนกินทุเรียนก็แล้วเดี๋ยวพาไปบวชก็แล้ว
ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งก็รอให้นาริสเนี่ยอ่อนแรงครับ
ภรรยาก็มาอุ้มด้วยตัวเธอเองเลยขึ้นมาได้สำเร็จครับ
ทราบว่านาริสเนี่ยกำลังเตรียมจะเข้ารับการรักษาอาการป่วยจิตเวช
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าครับ ก่อนหน้านี้คุณนฤทธิ์เขาก็ผ่าตัดไส้ติ่งมานะ
แผลยังไม่หายดีเลย แล้วช่วงช่วงนั้นน่ะช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
อากาศก็ร้อนจัดไม่แน่ใจว่าเป็นสาเหตุทำให้นฤทธิ์อยากลงไปแช่น้ำหรือเปล่าครับ
คือเขาหายออกจากบ้านไปตอนแรกทุกคนก็ตามหาตามหาอยู่ไหนนะนาริส
หาไม่เจอมาพบว่าแช่น้ำอยู่ตรงนี้นี่เองมีแผลผ่าตัดด้วยคุณผู้ชม
ไอ้มีแผลนี่น่าเป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะติดเชื้อเอานี่สิใช่ อาครับ
ภรรยาก็พยายามเรียกขึ้นมาจากน้ำแต่ก็ยังไม่ยอมขึ้นมาง่ายครับ
สุดท้ายก็ประสานขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยมา
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลไปนี่เอาขึ้นเปรย์บอร์ดเลยฮะ
เคลื่อนย้ายลำบากนะคุณนะเพราะว่าอยู่ในร่องสวนอะไรแบบนี้

กลัวกลัวเดี๋ยวคนเจ็บจะตกน้ำตกท่าอีกนะฮะ
ตกอีกทีเนี่ยเดี๋ยวเขาไม่ขึ้นนะ เออนะครับ เออ ค่ะ